วันนี้มาเริ่มกันที่ประเด็นข่าวที่ต่อเนื่องจากรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรเลย
กรณีนางสาวนิชาที่ถูกแก๊งมิจฉาชีพเอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคาร
น้องนิชาก็ตกเป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชนวันนี้ชัดแล้วนะคะ
หลังจากที่ก็มีหลายมุมหลายเรื่องราวที่เราเล่าไปตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
วันนี้ชัดจริงเพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาแถลงนะคะ
ยืนยันว่านิชาไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งนี้
ตกลงแล้วนิชาก็ต้องหลุดจากการเป็นผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชนนะคะ
ก็ต้องได้รับความช่วยเหลือต่อไปจากกรณีที่อ่าวนอนคุกไปด้วย

และผู้ต้องหาที่จับได้ก็เป็นแก๊งโรแมนสแกมล่ะค่ะ

เปิดบัญชีไปเนี่ยแปดธนาคารสิบบัญชีด้วยกันนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่ทางพบตรออกมาแถลงก็ประกอบไปด้วย
คนนี้เนี่ยเป็นคนจ้างหวาน

นางสาวเจรติหรือแอนสายสิน
คนนี้ทำหน้าที่รับเปิดบัญชีธนาคาร
คนนี้เปิดไปสามบัญชีด้วยกัน

นางสาวพรมพรหรือแตนพงษ์เจริญคุณากร
ก็ทำหน้าที่เปิดบัญชี
บัญชีก็เลยรวมทั้งหมด๑๐บัญชี
จาก แปด ธนาคารด้วยกันนะคะ
ที่ทำให้นางสาวนิชาตกเป็นผู้ต้องหา
คดีช่อกงประชาชนพบตร.
ท่านก็แถลงบอกว่าก็เป็นเพราะแก๊งนี้เนี่ย
ไปหลอกคนให้โอนเงินเข้ามา

นางการซินียะเมาเป็นผู้เสียหาย
เขาโอนเงินไปก็รู้ว่าถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอก

ตำรวจสพบ้านตากจังหวัดตาก

แต่นางสาวนิชาไม่ไปเจอพนักงานสอบสวน
ก็เลยนำมาซึ่งหมายจับนะคะ
ซึ่งท่านผบตรยืนยันชัดเจน
ว่ากรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมนางสาวนิชาทำบัตรประชาชนหายบ่อย
มันเป็นพิรุธไหมท่านบอกว่ามันไม่ใช่อะนะคะ
นิชาเนี่ยแจ้งบัตรประชาชนหายไปสองครั้ง
ครั้งแรกทำตอนอายุสิบห้าบัตรหมดอายุไป

นางสาวปวีนาไปรับบัตรจากร้านสะดวกซื้อ

แล้วก็ไปหลอกลวงประชาชนให้โอนเงินเข้ามานะคะ
ก็ยืนยันย้ำชัดเลยว่านางสาวนิชากับครอบครัว
ไม่มีความผิดไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งโรแมนสแกมนะคะ
ส่วนประเด็นนอกเหนือจากเรื่องบัตรประชาชนหายหลายครั้ง

วันนี้ตำรวจเขาก็อธิบายชัดเจนเหมือนกัน
เงินหกล้านบาทเป็นเงินหมุนเวียนทั้งหมดนะคะ

ไม่ใช่เงินก้อนเดียวหกล้านบาท

ประเด็นการโอนเงินหนึ่งแสนบาทของบัญชีน้องนิชา

เกิดจากผู้ต้องหาก็คือนางสาวปวีนา
ไปเปิดแอปพลิเคชันทำธุรกรรมทางการเงิน
ทำให้เห็นบัญชีจริงของนางสาวนิชา
และเงินหนึ่งแสนบาทก็เป็นเงินที่นางสาวปวีนา
โกงมาจากนายไซมอนอีกทีหนึ่ง
เนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ออกมาชี้แจงให้ชัด

หลายคนก็ส่งข้อความมาทางไลน์บอกว่า
แล้วที่น้องเขาถูกดำเนินคดีไปล่ะ
ที่น้องเขาต้องไปอยู่ในคุกไปเนี่ย
ใครจะรับผิดชอบยังไงจะมีการชดเชยเยียวยายังไงบ้าง
คือหลังจากพบตรแถลงชัดเจนว่าน้องนิชาไม่เกี่ยวกับแก๊งโรแมนสแกมเนี่ยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากก็บอกว่าทั้งส่วนกลาง
ระดับจังหวัดก็มีความเห็นตรงกัน
สั่งขอยกเลิกคำร้องผัดฟ้องและฝากขัง
และขอให้สารปล่อยตัวน้องนิชานะคะ
แต่ว่าในกระบวนการของศาลเนี่ย
น้องนิชายังต้องไปรายงานตัวต่อสารจังหวัดตากตามหมายนัดเดิม

แล้วก็ต้องดำเนินการขอคืนเงินประกัน แปดหมื่น บาทต่อไปด้วยนะคะ

กรณีตกเป็นแพ้ทางยุติธรรมจังหวัดตาก
เตรียมแจ้งให้น้องนิชาไปขอใช้สิทธิ์ได้
ค่าทนายความทั้งค่าเดินทางทั้งการขอเงินชดเชย
จากการถูกควบคุมตัวในเรือนจำสามวันเนี่ยค่ะสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้
แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องนิชาเขาก็บอกว่า
ก็ไม่ติดใจเอาความอะไรนะคะไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไร
แต่ว่าน้องนิชาก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายนะคะ
ไปร้องขอการเยียวยาที่คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมได้ด้วย
เรามีเสียงการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ
ส่วนคดีที่ห้วยขวางหลังจากที่ได้เกิดคดีที่บ้านตากแล้ว
ผมก็ได้มอบหมายทางท่านธนิศักดิ์กับท่านรองสุเชษฐ์
ไปพิสูจน์ทราบถึงแก๊งนี้ทำความจริงให้ปรากฏ
ซึ่งคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่
เพราะเป็นเรื่องของประชาชนได้รับความเดือดร้อน
สังคมกำลังสับสนว่าใครถูกใครผิดใครยังไงแพ้หรือแกะ
จริงแล้วไม่มีแพ้ไม่มีแกะนะครับ
เราทำไปตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งนั้น
คนที่เอาบัตรประชาชนของคุณนิชาเนี่ยไปเปิดบัญชีถึงสิบบัญชีนะครับ
ก็จะมี ทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับก็คือปวีนานะกิรติแล้วก็พรหมพร
นะครับซึ่งขณะนี้ ท่านผบตรได้สั่งการให้มีการจับกลุ่มแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็อายัดตัวผู้ต้องหาก็คือกิรตินะครับ
ซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดในความผิดฐานช่อโกงใน คดีของสภ.โพแก้วนะครับ
เราก็ได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็อายัดตัวผู้ต้องหา
ไว้ที่เรือนจำจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของบุคคลที่เอาบัตรประชาชนของคุณนิชามาเปิดเนี่ย
ก็จะชัดเจนแล้วว่า นะเป็นผู้กระทำผิดจริงๆนะครับ
แล้วก็ คุณนิชาเนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้
วันนี้การแถลงข่าวเนี่ยทางนางสาวนิชาแล้วก็ครอบครัว
ก็คือพี่สาวก็เดินทางไปด้วยนะครับ
นี่ก็คือการมอบช่อดอกไม้เพื่อขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถปิดคดีในส่วนที่เธอตกเป็น
ผู้ที่ถูกขโมยบัตรประชาชนไปแล้วไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็ช่อกงเขาได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ตอนนี้ก็ยอมรับว่ารู้สึกโล่งใจขึ้นคลายความกังวล
เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญและเป็นอุทาหรณ์
หากใครทำบัตรประชาชนหายก็ขอให้รีบไปแจ้งความ
หลังจบเรื่องราวในครั้งนี้ก็คงจะต้องกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
เปลี่ยนมากค่ะหนูก็ ไม่ตอนนี้ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้
แบบตามปกติที่เคยดำเนินมาซึ่งจริงหนูต้องการชีวิตปกติของหนูขึ้นมาเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ต้องเดินสายพบเจ้าหน้าที่พบพี่สื่ออะไรอย่างนี้
มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ
เป็นบทเรียนที่สำคัญแล้วก็ใหญ่มากสำหรับชีวิตหนูเลยค่ะ
แล้วก็อยากให้เป็นเคสตัวอย่างสำหรับสังคมด้วยที่อาจจะ
ไม่ว่าใครก็สามารถเกิดเรื่องแบบนี้ได้ไม่ว่าจะตัวเราเองหรือพี่ทุกคน
อะไรอย่างนี้ใครก็สามารถเกิดแบบนี้ได้
ก็อยากให้เป็นกรณีศึกษาว่าถ้าเกิดแล้วเราควรจะต้องทำอย่างไร
ใครที่เคยทำบัตรหายหรือทำกระเป๋าตังค์หายอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้รีบไปแจ้งความหรือบอกเจ้าหน้าที่
เพื่อจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนิชาก็บอกว่าดีใจนะคะ
ทุกอย่างคลี่คลายแต่ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เดินสายพบเจ้าหน้าที่เดินสายพบสื่อมวลชนนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยนะว่าเดี๋ยวจะฟ้องธนาคารหรือเปล่า
นิชาบอกว่าเดี๋ยวปรึกษาทนายความก่อน
เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องข้อกฎหมายอะไร
เบื้องต้นตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือตำรวจก็ได้พยานหลักฐานชัดเจน
ว่าเธอไม่ใช่คนที่ไปช่อกงเขา

คือยังไงตำรวจก็ต้องส่งเรื่องไปที่ศาล
เพื่อที่จะแจ้งเรื่องคดีนี้กันต่อไป
นางสาวนิชานั้นไม่ใช่ผู้ที่ไปหลอกลวงเขา

อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีขั้นตอนตามกฎหมายนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสำรวจเรื่องนี้
ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแก๊งโรแมนสแกม

ที่จับกลุ่มสี่คนที่ทางพบตรได้ออกมาแถลงข่าว
แก๊งนี้ทำหน้าที่คือเอาบัตรประชาชนของคนอื่น
เปิดบัญชีธนาคารแล้วก็กดเงิน
แต่นอกจากนี้เนี่ยเขาจะมีคนที่ทำหน้าที่เป็นคนหลอกลวงเหยื่อ

กลุ่มสี่คนที่มาแถลงข่าวเป็นกลุ่มแรก
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลไปกลุ่มที่๒

กลุ่มนี้อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ผู้เสียหายที่เขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวนิชา
เพราะว่าเขาโอนเงินไปให้นางสาวนิชาเนี่ย

ชื่อว่านายขวัญทองน้อยกับนายธีพัฒน์งามวงเนี่ย

เขาก็จะมีลักษณะพฤติการก็คือ
ใช้เฟซบุ๊กใช้ โลกโซเทียลเนี่ยค่ะ ครับ
หลอกลวงหลอกให้รักหลอกให้หลง
ที่ท่านตำรวจเขาพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
แล้วก็เป็นโปรไฟล์เอาคนหล่อหน้าตาดีมาหลอก

ทีนี้เรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ

ตั้งแต่ต้นมาเลยจนถึงวันนี้ที่ตำรวจ
ปิดคดีที่เธอเป็นผู้ต้องหาเรื่องช่อโกงเนี่ย

เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพนะครับ
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีของนางสาวนิชานะครับ

ต้องยอมรับว่าเป็นข่าวใหญ่และทุกคนให้ความสนใจ

เรื่องของบัตรประชาชนหายแล้วคนร้าย
เอาไปเปิดบัญชีธนาคารหลอกลวงเงินของชาวบ้านเขา

ทำบัตรประชาชนทั้งหมดสี่ครั้ง
แต่ในสี่ครั้งนี้เป็นการทำเพราะบัตรหายสองครั้งนะครับ
ครั้งแรกสุดก็คือเมื่ออายุ สิบห้า ปีครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
ทำบัตรประชาชนครั้งแรก
หลังจากนั้นก็ใช้บัตรประชาชนใบนี้
บัตรหมดอายุต้องทำใหม่เป็นครั้งที่สอง
ทำเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ซึ่งบัตรใบนี้เนี่ยนางสาวนิชาไปทำหายนะฮะ
ทำหายเมื่อสิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ

ทำเมื่อสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อย
แล้วก็มาทำบัตรประชาชนหายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ด้วยที่สนหลัก๒

เนื่องจากกระเป๋าสตางค์หาย
แล้วก็ไปทำบัตรใหม่เป็นครั้งที่สี่
เมื่อเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ
ทีนี้ที่เป็นปัญหาก็คือ
การทำบัตรหายครั้งแรก
เป็นการทำบัตรหายของบัตรใบที่สองที่เธอไปทำนะครับ
ครั้งนั้นไปทำหายที่เซเว่

เนื่องจากว่าที่เซเว่นอีเลเว่นย่านพุทธมนตรสายสองเนี่ย
พนักงานเก็บเอาไว้ได้เก็บแล้วก็วางไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์
เพื่อที่มีลูกค้าจะมาตามหาบัตรประชาชน
ปรากฏว่านางสาวปวีนามาสวมรอยครับ
อ้างกับพนักงานที่ร้านว่านี่เป็นบัตรประชาชนของเธอ
พนักงานเซเว่นเองก็ยอมรับกับตำรวจนะครับว่า
ตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตดูให้แน่ชัด ก็ให้บัตรประชาชนไป
ปรากฏว่านางสาวปวีนาก็เลยได้บัตรประชาชนของนางสาวนิชาไป
เป็นบัตรที่ทำเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
และบัตรใบนี้แหละครับที่เธอแจ้งหายเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายน
ไปทำเมื่อสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบ ปรากฏว่านางสาวปวีนาและพวกนะครับ
ซึ่งได้รับว่าจ้างจากนายไซมอนเอาไปเปิดบัญชีธนาคารครับ
เปิดบัญชีธนาคารเพื่อหลอกให้เหยื่อโอนเงินเข้ามาทั้งหมด แปด ธนาคาร
บัญชีด้วยกันนี่ฮะท่านผู้ชมครับไล่เรียงแบบนี้เลยนะครับ
เริ่มไปเปิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ไล่มาถึง เก้า ธันวาคม สองพัน
โดยทั้งหมดเนี่ยแยกเป็นสามคนนะครับสามคนที่ไปเปิดบัญชีธนาคาร
ก็มีดังนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะก็คือนางปวีนานะครับ
ที่ไปเปิดนะครับห้าบัญชี ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบ เปิดบัญชีแบงค์ไทยพาณิชย์
สาขาเดอร์มอร์บางแค กสิกรไทยสาขาเดอร์มอร์บางแคด้วยนะครับ
จากนั้น ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เอาไปเปิดของบัญชีธนาคารธนชาติ
สาขาศรีลมคอมเพล็กซ์และธนาคารทหารไทยสาขาซีคอนบางแคร์
หลังจากนั้นสามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอาไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทย
สาขาเดอร์มอร์บางแคร์ ภาพจากกล้องวงจรปิดของแต่ละแบงค์เนี่ย
สามารถจับไว้ได้หมดนะครับ อีกคนนึงที่เอาไปเปิดก็คือ
นางสาวเจรติสายสินนะครับเอาไปเปิดบัญชีทั้งหมดสามบัญชีด้วยกัน
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแบงค์กรุงไทยสาขาลาดพร้าวหนึ่งร้อยสอง
ธนาคารธนชาติสาขาลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้า
เปิดบัญชีธนาคารอิสลามกลางแห่งประเทศไทยสาขาเดอร์มอร์บางกะปิ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกันอีกคนนึงก็คือนางสาวพรมพรพงษ์เจริญคุณากร
คนนี้ไปเปิด สอง บัญชีครับ ก็คือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้า
เปิดบัญชีธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารกรุงเทพสาขาเดอะมอลล์งามวงวานนะครับ
คนนี้ถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้หมดแล้วนะครับ
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนางสาวนิชาก็คือว่า
บัญชีทั้งหมดที่คนร้ายเอาไปเปิดเนี่ยโดยบัตรประชาชนของเธอ
มันมามีปัญหาก็คือเมื่อมีผู้เสียหายที่อยู่ที่จังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือคนนี้ครับนางสาวการซีนียะเมา
เธอได้รับการติดต่อทางเฟซบุ๊คกับแก๊งโรแมนสแกรม
มีการพูดคุยกันทีแรกก็หลอกว่าจะให้ช่วยเป็นคนซื้อที่ดินอะไรให้
แล้วเดี๋ยวก็จะมีการส่งพัสดุอะไรมาให้
แต่พอจะส่งพัสดุมาให้เธอจะต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อน
ก็มีการติดต่อกันเอาเป็นว่าเธอหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวนิชา
ก็ทั้งโทรศัพท์ติดต่อทั้งทางเฟซบุ๊กอะไรต่างนานาที่คนร้ายใช้ขบวนการหลอกลวงนะครับ
นางสาวการซินีซึ่งอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ
โอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวนิชาสามแสนสี่หมื่นบาทโอนไปห้าครั้งนะครับ
นี่ไม่รวมกับอีกสองบัญชีที่ชื่อคนอื่นอันนั้นโอนไปล้านกว่าบาทนะครับ
พอรู้ว่าตกเป็นผู้เสียหายเพราะว่าโอนไปหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
พฤศจิกายนติดต่ออะไรไม่ได้ปิดเฟซบุ๊กปิดมือถือหนีหมด
พฤศจิกายนก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบ้านตากนะฮะ
ทำให้นางสาวนิชาตกเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกง
แล้วก็ถึงขั้นต้องไปถูกดำเนินคดีในชั้นศาลในที่สุด
ทีนี้มาดูเรื่องที่ตำรวจสามารถเริ่มต่อจิ๊กซอประติดประต่อได้
นั่นก็คือบัญชีที่เปิดในชื่อนางสาวนิชาแล้วคนร้ายหลอกให้เหยื่อโอนเงินเข้ามาเนี่ย
ไปดูภาพเนี่ยนะฮะนอกจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถเห็นคนร้ายไปเปิดบัญชีที่หน้าเคาน์เตอร์แบงค์
โดยเฉพาะคนร้ายรายสำคัญที่เป็นหัวหน้าแก๊งจ้างให้ทั้งสามคนไปเปิดบัญชีก็คือนายไซมอน
รวมสิบเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับส่วนนางสาวปวีนาก็เอาเงินไปกดเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ทำธุรกรรมผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งด้วยอีกกว่าสิบครั้ง
นอกจากนี้ครับเรายังพบข้อมูลด้วยนะครับเป็นข้อมูลเชิงลึกที่ตำรวจไปเจอก็คือนางสาวพรมพรเนี่ย
อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลกับนางสาวนิชาเนี่ยฮะ
ตอนแรกก็เลยมีข่าวว่าเอ๊ะทำไมถึงมีการติดต่ออะไรกันตกลงตำรวจก็ตรวจสอบแล้ว
เป็นการที่ นางสาวพรมพรนั้นใช้โทรศัพท์มือถือโทรเข้าไปเพื่อจะหลอกถามข้อมูลจากนางสาวนิชานะครับ
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือที่ใช้บัตรประชาชนของนางสาวนิชานี่แหละไปเปิดตามจุดต่างๆสถานที่ต่างๆนะครับ
โดยคนร้ายนอกจากเอาบัตรประชาชนของนางสาวนิชาไปเปิดบัญชีธนาคารแล้ว
ยังนำไปเปิดซิมโทรศัพท์มือถือเปิดหมายเลขโทรศัพท์มือถือ อีกสามบัญชีอีกสามเบอร์ด้วยกันนะครับ
ตรงนี้นางสาวนิชาก็ยืนยันว่าเธอไม่รู้เรื่องนะครับ
เพราะทีแรกนั้นก็มีข่าวว่ามือถือต่างของเธอเนี่ยมีการใช้โทรติดต่อกับคนนั้นคนนี้
มือถือพวกนี้มันอยู่กับคนร้ายไม่ใช่เหรอ
เธอก็ยืนยันนะครับว่าทั้งหมดนี้เธอไม่ได้ไปเปิด
และตำรวจก็ตรวจสอบชัดเจนแล้วว่าไม่ได้เอาไปเปิดนะครับ
ส่วนเรื่องของ เงินในบัญชีหกล้านบาทที่มีหมุนเวียนนะครับ
นางสาวนิชาก็ชี้แจงไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ
ตำรวจก็ตรวจสอบชัดเจนแล้วว่าก็เป็นไปตามนั้น
เป็นเงินบัญชีของครอบครัวที่ตอนนั้นทางครอบครัวบอกว่า
ก็มีความจำเป็นจะต้องใช้บัญชีของชื่อนางสาวนิชาแล้วครับ
ในการโอนเงินแล้วก็หมุนเวียนไปครั้งหนึ่งก็ตกสามแสนบาทรวมแล้วก็หกล้านบาท
สิ่งทุกอย่างก็สามารถที่จะอธิบายได้
และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้นางสาวนิชาในวันนี้นะครับ
คุณเขมสอนครับก็พ้นจากความเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกงแล้ว

ที่เหลือตำรวจก็ต้องส่งเรื่องไปยังศาลต่อนะครับ
สารที่จังหวัดตากที่นางสาวนิชาอยู่ในชั้นศาลในขณะนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะคะอย่างที่บอกไปก็ต้องประสานไปที่
ครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
ค่าเดินทางค่าที่ตัวเองต้องถูกไปอยู่ในคุกฟรีสามวันนะคะ

แล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์เยอะมาก
ถามว่าแล้วธนาคารล่ะจะรับผิดชอบยังไง
เดี๋ยวตามกันต่อในช่วงหน้าคุณชูวิทย์จะมาขยายผลเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะคะ